บอกกันว่าวงการบันเทิงเตรียมรับมืออีกแล้วพี่แจ๊คยังไง
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับคนวงการบันเทิงเนี่ย
ต้องเฝ้าระวังแล้วก็จับตาดูเป็นพิเศษเลยล่ะ
ค่ะ เพราะมันเกิดเรื่องราวของการแพร่ระบาดนะคะ อย่างที่ทราบกันเนี่ยค่ะ
มีหลายกลุ่มก้อนค่ะเดี๋ยวเราแยกให้ดูกันเลยนะคะ
กลุ่มก้อนแรกนะคะก็เป็นคลัสเตอร์ทองหล่อคุณผู้ชม
ก็อย่างที่ทราบนะคะอาชีพนักร้องศิลปินเนี่ยเขาไปร้องเพลงที่นู่นกันเยอะนะคะ

อันนี้ยังไม่ได้ติดโควิดสิบเก้านะคะแต่ว่าเสี่ยงเท่านั้นนะคะ

คนแรกค่ะนักร้องสาวดายโนฟินค่ะ
หลังทราบข่าวว่ามีทีมงานหนึ่งในนั้นนะคะของตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ชี้แจงทันทีว่าหลังทราบเรื่องเนี่ยเธอรีบไปตรวจหาเชื้อทันทีค่ะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะผลออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ผลตรวจของพี่ดาแล้วก็แฟนหนุ่มออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อนั่นเองค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะพี่ดาก็จะขอกักตัว สิบสี่ วันต่อไปค่ะ
เช่นเดียวกับสองหนุ่มนะคะพี่เวย์แล้วก็พี่ขันเงินไทเทเนียมคุณผู้ชม
ออกมาประกาศตัวกักสิบสี่วันคุณผู้ชม
จะทำการตรวจหาเชื้อทันทีหลังจากได้รับแจ้งจากทางร้านนะคะ
เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อจากสถานที่ดังกล่าวค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ เมษายนช่วงสงกรานต์พอดีเนาะที่อุดรคุณผู้ชม
ก็ต้องเลื่อนออกไปค่ะส่วนผลตรวจจะเป็นอย่างไรนะคะ
เมื่อสักครู่ได้โทรคุยออกประมาณสี่โมงเย็นเดี๋ยวจะบอกให้ทราบอีกทีนะคะ
ใช่อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มนะคะคุณสแตมอภิวัฒน์ค่ะนะคะ
ก็จากการที่ตัวเองไปแสดงดนตรีในงานเลี้ยงนะคะ
เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งในงานนั้นมีผู้พบเชื้อนะคะติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
ดังนั้นนะคะคุณแตมก็เลยประกาศกักตัวนั่นเองนะคะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวงการเพลง ของหล่อ
ดูวงการละครกันบ้างดีกว่า
ละครเรื่องสงครามดอกไม้ค่ะก็หวั่นอยู่เหมือนกันนะคะ
อีกหนึ่งจุดที่สะเทือนวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่ามีหนึ่งในนักแสดงตัวประกอบนะ
รับว่าตัวเองเพิ่งตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีนี้นักแสดงในกองละครที่ร่วมงานด้วย
มีใครบ้างล่ะก็ออกมาเคลื่อนไหว
อย่างที่เห็นในภาพเลยพี่ลูกเกดเมธินีไง

เออนะคะมีพี่ตุ๊กเดือนเต็มด้วยนะคะ
ที่ได้ไปโรงพยาบาลเพื่อดำเนินการตรวจหาเชื้อในทันทีเลยค่ะแต่ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีจดหมายชี้แจงจากกองละครสงครามดอกไม้เหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าเพื่อป้องกันข้อมูลที่คาดเคลื่อนนะ
ขอยืนยันว่าน้องนักแสดงสมทบมาร่วมงานในกองละคร

น้องเนี่ยตรวจวันที่ห้าเมษายนนะที่ผ่านมาตรวจ
แต่น้องมากองละครในวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
แต่ไปพบผู้ติดเชื้อในวันที่ ยี่สิบแปด มีนา
ก็คือถ่ายละครก่อนที่จะไปพบว่าตัวเองติดเชื้อ
ก็คือว่าให้สบายใจได้
แต่ดาราเขาไปตรวจเพื่อความสบายใจของทุกคน
ใช่แล้วค่ะซึ่งหลังจากที่มาร่วมงานในกองละครนะ
แต่เพื่อความสบายใจทุกฝ่ายทุกคนในกองค่ะ
ตอนนี้นะก็ตรวจหาเชื้อเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้สั่งระงับการถ่ายทำออกไปก่อนละกัน
ดีค่ะอันนี้มาตรการก็ต้องเข้มข้น

คุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องจับตาเหมือนกันค่ะ
ค่ายละครชื่อดังนะคะสำหรับการติดเชื้อโควิด
ก็ส่งผลให้เป็นวงกว้างเหมือนกันนะ
ค่ายเลยแหละหลายคนก็วิตกกังวลกันนะ
ทั้งนักแสดงทีมงานเอ่ยอะไรต่างเอ่ยนะ
ว่ามีมาตรการให้พนักงานและนักแสดงที่ใกล้ชิดกับผู้บริหารท่านนี้ทุกคน
ตรวจหาเชื้อโควิดและกักตัวอีกสิบสี่วันนะคะรวมไปถึงคิวงานต่างๆนี่นะคะมีการเลื่อนคิวในการร่วมงานของนักแสดงออกไปก่อนค่ะ
ส่วนนักแสดงที่มีการตรวจแล้วไม่พบเชื้อ
ก็คือน้องต่อธนภพแล้วก็น้องสกายอันนี้ไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วไม่พบ

ส่วนอันนี้ค่ะท้องฟ้าสีฟ้าแล้วแฮสแท็กว่ากักตัวนี้คือเป็นรูปภาพของคุณแอร์พันธิลานะ
ลงเอาไว้ประกาศกักตัวเองว่า สิบสี่ วันขอกักตัวเพื่อความสบายใจค่ะ
หลังจากที่เธอได้เดินทางไปทริปทะเลที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็ไปพบปะกับผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะ
ตอนนี้แอร์ยกเลิกคิวงานทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วก็ส่วนผลการตรวจหาเชื้อเบื้องต้นของสาวแอร์
นี่ก็คือผลเป็นลบไม่ติดโควิดนั่นเองนะคะ
ซึ่งล่าสุดก็มีอีกท่านหนึ่งคุณกวางเดอะเฟสเนาะ
ใช่ค่ะกวางเดอเฟสก็โพสต์ในไอจีนะคะ
บอกว่าวันที่สองเมษานี้นะคะ
เธอไปร่วมงานที่มีคนติดเชื้อโควิด
พอทราบเรื่องค่ะรีบไปตรวจหาเชื้อทันที
ตอนนี้ผลเป็นลบนะคะก็คือยังไม่ติดโควิดค่ะ
และแน่นอนว่าตอนนี้เธอกักตัวเองเรียบร้อยแล้ว สิบสี่ วัน
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสบายใจของทุกคนด้วยนะคะ
คือต้องย้ำนะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนที่ติดโควิด สิบเก้า
ยังไม่มีคนบันเทิงติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ระลอกใหม่หรือละลอกที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่คือสุ่มเสี่ยง
แล้วก็คือหลายคนก็ไปตรวจอยู่นะคะ
ผลตรวจออกบ้างไม่ออกบ้างเดี๋ยวเราจะอัปเดตกับเราเนี่ยแหละค่ะ
แต่ที่แน่กาดอย่าตกคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าเราอยากให้วันหยุดของเรามันมีความสุขเนาะ